คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงค่ำค่ะที่พระนครศรียุธยามีบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่บังไซอะนะคะเป็นบ้านไม้แล้วก็ยกใต้ถุนสูงอะค่ะ
ปรากฏว่ามีคุณตาท่านหนึ่งเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณทางขึ้นบันได
และสภาพศพของคุณตามีรอยเหมือนกับว่าถูกสัตว์กัดแทะ
ที่บริเวณศีรษะนี่คือเห็นกระโหลกเลยนะคะ แล้วกัดแบบเหลือแค่กระดูกอะค่ะครับ
เวอะหวะไปหมดคุณตาผ่อนร่วมวงอายุแปดสิบสองค่ะ
ใส่เสื้อเชิดลายลายนะคะกางเกงยีนขายาวใบหน้ามีรอยกัดแท้จนเหลือแต่กระโหลกนะคะ
ที่แขนที่ขามีร่องรอยถูกสัดกัดแทะคือน่าเห็นใจมากอะค่ะ
รอบไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรแต่รอยเท้าสุนัขเต็มเลย
ที่พื้นที่อะไรเนี่ยค่ะที่บันไดก็เลยต้องถ่ายรูปเก็บลายนิ้วมือเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
นายทวีอายุสี่สิบเป็นหลานชายบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน
ก็จะมีแม่ก็อายุเยอะค่ะป่วยติดเตียงด้วย
แล้วก็มีตัวนายทวีแล้วก็มีภรรยาแต่ก็ทั้งคู่ก็จะออกไปทำงานกัน
นายทวีเลิกงานห้าโมงเย็นกำลังจะเดินขึ้นบ้าน
บันไดบ้านตกใจมากคุณตาผ่อนนอนเสียชีวิตอยู่
ที่บริเวณเหมือนกับเป็นนอกชานนะคะ
แล้วมีร่องรอยการกัดแทะของสัตว์ก็เลยไม่แน่ใจ
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าอะไรกัดก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แต่ผ่อนไม่ได้มาที่บ้านสามเดือนแล้วเพิ่งมาวันนี้ ก็ไม่รู้ใครมาส่ง
ผ่อนเป็นคนป่วยค่ะไม่มีแรงต้องใช้ไม้เท้าตลอดเลย
บันไดก็ต้องแบบอุ้มขึ้นนะคะ ที่บ้านเลี้ยงสุนัขเอาไว้สิบสองตัว
เป็นสุนัขพันธ์ไทยตัวใหญ่หน่อยหกตัวนี่ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกสุนัขอีกหกก็ขังเอาไว้ในบ้านคือสุนัขชอบเห่า
สุนัขพวกนี้ตาผ่อนก็เคยให้ข้าวให้น้ำไม่ได้ดุอะไรนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าสุนัขหรือเปล่าที่กัด หรือแกเป็นลม
แล้วสุนัขก็มาลุมกัดหรือแกโดนสุนัขกัดก่อน
แกเสียชีวิตตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังกันแน่

สามารถรู้ได้บางทีแกสามสี่เดือนแกมา
มีก็มีที่นี่หมาที่บ้าน แต่อาจจะเป็นลมก่อนหรือเปล่าเราไม่รู้หรือว่า ใช่ใช่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้ากัดแต่คงไม่กัดแน่ ใช่ถ้าถ้ามันกัด
คงไม่กัดแน่ประมาณนั้นเพราะว่าแกเลี้ยงมาทั้งหมดแล้วตรงเนี้ย
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะนายเวียรวุฒิอายุ
ห้าสิบสี่ บอกว่าบ้านหลังนี้สุนัขเยอะหลายตัวขังเอาไว้ในบ้าน
แต่ก็ไม่เคยเห็นมันกัดใครมันก็ไม่ดุด้วยนะคะ
แล้วช่วงเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าด้วย
ผู้กำกับการสพบังไซก็เลยบอกว่า
จากการคุยกับหลานนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าคุณตา
จะมาที่บ้านมาเอายาที่อยู่ในบ้าน

หลานมาถึงก็คือเจอว่าคุณตาเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ต้องรอผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
ก็จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิต